คุณผู้ชมเห็นคลิปไปแล้วมีความคืบหน้ามาเพราะว่าเป็นอุทาหรณ์หน่อยละกัน
ช่วงนี้เดี๋ยวจะมีการจัดงานฟงงานแฟร์ก็จะมีเครื่องเล่นที่แบบว่าเอาไปประกอบยกไปประกอบชั่วคราว
เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยกับเหตุการณ์ที่กระบี่
คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กับเครื่องเล่นที่คนควบคุมเขาลืมล็อกใช่ไหม

แล้วก็ทำให้คนที่เล่นก็ตกลงมาบาดเจ็บกันไป

หนึ่งรายเพราะว่ากระดูกเชิงกรานหักเลย
หลายคนตอนแรกเห็นภาพนึกว่าเป็นต่างประเทศ
ที่ต่างประเทศเราเห็นบ่อย ใช่อันนี้กระบี่เมืองไทยโชคดี
น้องคนตัวเล็กยังไม่ได้ขึ้นไปเห็นไหมยืนดูอยู่คุณผู้ชม
ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับนะฮะทางด้านของนายชัยวุฒิบัวทองครับ
ในอำเภอกระบีนะฮะก็นำคณะไปตรวจสอบเครื่องเล่น
แต่อันนี้คือเป็นสวนสนุกที่เขาเป็นแบบชั่วคราวนะฮะ
แล้วก็ขนไปตั้งตรงนู้นตรงนี้เวลาเขามีงานแฟร์ต่างนะฮะ
หรือว่าเก้าอี้เหินฟ้าเรียกง่ายนะงานแฟร์นี้จัดขึ้นที่
ทุกอย่างคุณผู้ชมทั้งเรื่องของสภาพเครื่องเล่น
ทั้งเรื่องของอุปกรณ์การล็อกเขาดึงให้ดู
ทุกอย่างมันคงมั่นคงแข็งแรงและมันล็อกได้
คือถ้ามันล็อกได้มันจะแข็งแรงแบบนี้
เหมือนที่เชอรี่บอกถ้ามันล็อกมันแข็งแรง
สายเซฟตี้มันก็แข็งแรงไอ้เข็มขัดนิรภัยมันก็คล้ายกับรถยนต์อะ
เครื่องเล่นมันก็ดูใหม่อยู่นะสภาพดีเลย
นี่มันมีตัวล็อกเห็นไหมมันมีตัวล็อกแบบนี้
บอกว่ามันเป็นระบบล็อกถึงสามชั้นเลยนะคุณ ใช่
แต่แต่สาเหตุที่มันทำให้เกิดเหวี่ยงและคนกระเด้งตกลงมา
เพราะมันเกิดจากความประมาทของคนที่ควบคุมเครื่องเล่น
ที่ลืมไปล็อกแผงเหล็ก
จริงแล้วพอคนขึ้นปุ๊บเอาไอ้ตรงคาดข้างบนลงมา
สีน้ำเงินลงปุ๊บแล้วคนควบคุมต้องไปเอาเหล็กล็อก

แต่เหมือนเขาลืมไปล็อกแผงเหล็กทำให้แผงเหล็กมันก็หลุดออกมา
พอมันหมุนขึ้นไปหมุนลงมามันก็เกิดแรงเหวี่ยง
แล้วก็ทำให้คนตกลงมาเพราะว่าไอ้ตัวล็อกมันเปิดออกมา
คนเล่นตกลงมาห้าคนระดับความสูงที่ตกสามเมตร

ทีนี้คุณชัยวุฒิซึ่งเป็นนายอำเภอก็ไปคุยกันกับทางด้านของนายชัยยศ
นายชายศเนี่ยเป็นเจ้าของเครื่องเล่นคุณชัยวุฒิเนี่ยคนใส่แมสขาวเสื้อดำคนนี้
ส่วนคุณชายศเจ้าของเครื่องเล่นเครื่องเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคนที่ใส่แมสสีเขียวหน่อยเสื้อขาวนี่คนนี้นะฮะ
ก็มีการกำชับกันเพราะว่าท่านผู้ว่าของกระบี่เองคุณวุฒิพงศ์กำชับมานะ
ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะในการเปิดเครื่องเล่นทุกตัวเนี่ย
ในงานเนี่ยมันยังมีต่อใช่ไหมต้องรับผิดชอบคนเจ็บทั้งหมดด้วยนะอะไรแบบนี้นะครับ
ทางด้านของเจ้าของเครื่องเล่นทั้งหมดคุณชายศรับปากเดี๋ยวจะดูแลคนเจ็บเป็นอย่างดีเลย
เพราะมีการไปเข้าเยี่ยมคนเจ็บมาแล้วทั้งหมดเนี่ยนะฮะแล้วทั้งหมดห้าคนนี้ครอบครัวเดียวกัน
มาด้วยกันไปเล่นด้วยกันเป็นชาวบ้านในอำเภอเหนือครอง
ล่าสุดมีสี่คนเนี่ยที่เป็นเด็กเนี่ยกลับบ้านไปแล้วแต่ยังมีหนึ่งคนอันนี้
นางสาวกริตติยาวดีเนี่ยเขาอายุสามสิบสี่ก็คือเป็นผู้ใหญ่แค่คนหนึ่ง
พอเป็นผู้ใหญ่น้ำหนักตัวมันเยอะแรงเหวี่ยงก็เยอะอันนี้กระดูกเชิงการหักเลย
กระดูกข้อมือก็หักแขนขวาก็หักอันนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะคุณผู้ชม
ค่อนข้างหนักหน่อยนะฮะเนี่ยปึ้งลงมาแบบนี้
ว่าเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลเครื่องเล่นเนี่ยมีนักข่าวเราไปถามเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ว่าเอ๊ะทำไมคุณถึงลืมเหตุผลที่บอกว่าลืมเนี่ยลืมจริงเหรอ
แล้วตอนนั้นเนี่ยคือทำอะไรอยู่เขาบอกว่าก็คือระหว่างที่คนเล่นเนี่ย
เด็กขึ้นไปนั่งบนเครื่องนี้นะเขาบอกว่าเหมือนมีต่อแถวอยู่
ก็คิดว่าคนที่ต่อแถวจะขึ้นเครื่องเล่นด้วยเหมือนกัน
เขาก็รอคนตรงนั้นจะขึ้นเครื่องเล่นปรากฏว่าอ๋อคนที่ต่อแถวยังไม่ขึ้น
เขาก็เลยเลินเล่อใช้คำนี้เขาก็ยอมรับว่าเขาประมาท
แล้วก็กดปุ่มเครื่องทำงานทันที
นี่สุดท้ายก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์นี้นะฮะระวัง
ลาดแบบนี้ไม่ได้จริงนะ ใช่ใช่มันคือชีวิตของคนไง
ถ้าไอ้เครื่องเล่นแบบนี้มันต้องมีคนมาดูแลสักสองคนสามคนไหมคุณ ค่ะ
คนหนึ่งไปเช็คอยู่บริเวณว่าเฮ้ยไอ้ระบบล็อกเนี่ยลงหมดหรือยัง
อีกคนนึงคุมอยู่ที่ตรงเปิดเครื่องใช่ไหม
ตกลงเรียบร้อยไหมเรียบร้อยกดเปิดเครื่อง
คือมันจะไม่สามารถทำคนเดียวได้นะคุณ